ผู้อำนวยการศักดิ์สำนักโรคการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม
ก็มีการเปิดเผยผลสำรวจและคาดการณ์แนวโน้ม
ว่าเกษตรกรของไทยแนวโน้มมีความเสี่ยง

จากพวกสารกำจัดศัตรูพืชเพิ่มมากขึ้น
และเรื่องนี้ต้องเร่งแก้ไขป้องกันครับ
แพทย์ปรีชาเปรมปรีผู้อำนวยการสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าเกษตรกรของไทยมีแนวโน้มความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัย
จากการสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเพิ่มขึ้นทุกปี
และมีผู้ป่วยจากสารพิษเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่านะครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากมาตรการขยายพื้นที่เกษตรกรรม
และมุ่งเพิ่มผลผลิตเพื่อรองรับการขยายตัวของตลาด
ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขนั้นพยายามที่จะแนะให้กับเกษตรกร
ให้ลดละแล้วก็เลิกใช้สารเคมี
เพราะมีผลกระทบต่อร่างกายทั้งในระยะยาวแล้วก็เฉียบพลันครับ
ลุ่มนี้เลิกใช้มาเกือบสามสิบปีแล้ว แต่ยังเจออยู่นะ อันนี้ผมว่ากระทรวงเกษตรนะควรจะต้องมีมาตรการเข้มข้นนะครับนะฮะที่จะตรวจเจอนะเพราะพวกนี้ทำให้เกิดแม้แต่เรื่องของมะเร็งได้นะครับ มีโอกาสที่เกิดมะเร็งได้นะเจอเด็ก ปากแหว่งเพดานโหว่อะไร
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เกิดจากพวกสารพวกนี้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นภาวะเรื้อรัง
แต่ถ้าสัมผัสแบบแบบรุนแรงเนี่ยก็พวกนี้ก็มีโอกาสทั้งเสียชีวิตได้
จากผลสุ่มคัดกรองความเสี่ยงของเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
จากการสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืชโดยการเจาะเลือดทดสอบกับกระดาษทดสอบ
เกษตรกรไทยมีแนวโน้มความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นทุกปี
ล่าสุดปีนี้พบผู้มีความเสี่ยงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กับอีก แปดร้อยยี่สิบสอง คน
จากผู้เข้ารับการตรวจกว่า สี่แสนคน
คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ดหก ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับวัตถุอันตรายและห้ามนำเข้าประเทศที่ยังมีการลักลอบใช้เป็นส่วนประกอบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชส่วนใหญ่
หากมีการสัมผัสจะส่งผลกระทบต่อร่างกายทั้งระยะฉับพลัน
คือแสบตามผิวหนัง ตาพร่ามัว ปวดหัว กล้ามเนื้อก็ปวดเหมือนกันนะครับ
แน่นหน้าอกทำลายระบบการหายใจ ส่วนระยะยาวก่อให้เกิดโรคเรื้อรังเช่นมะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาตและก็โรคผิวหนังครับ